ชื่อว่าเปรี้ยวครับจับได้คาคอนโดเลยคือชวนคนไปเล่นแชร์ทองเป็นล้าน ได้เงินไปเชิด ค่ะ
เงินหนีหมดเลยครับถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปเปรย์ผู้ชายเอาไปปรนเปอร์ผู้ชาย
มันน่าเจ็บใจ มันน่าเจ็บใจตรงนี้แหละนะ
นะครับทางด้านของผู้ก่อเหตุก็คือเปรี้ยวหรือว่านายพายุทัศน์
นะฮะอายุยี่สิบห้าปีก็เป็นสาวประเภทสองคนนี้นี่นั่งผมยาวเนี่ยแหละครับ
นะฮะซึ่งเป็นผู้ต้องหาก็สารภาพว่าสามปีก่อนเนี่ย
ชักชวนผู้เสียหายประมาณสักสิบคนนะฮะ
ลงทุนกันสิลงทุนซื้อทอง
อ้างว่าจะมีเงินปันผลให้ช่วงแรกแน่นอนก็จ่ายให้ไง

ช่วงแรกผู้เสียหายก็ ทดลองโอนเงินเข้าไป
จากนั้นก็มีการโอนเงินปันผลกลับมาคืนมาให้
คนที่ลงทุนไปก็ได้เงินนี่นะได้เงินก็ทำต่อ
แต่พอหลอกเหยื่อจนตายใจโอนเงินให้คราวละมาก
เปรี้ยวก็ปิดเพจหนีแล้วก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
ได้เงินไปประมาณสักหนึ่งล้านบาท
ต่อมาเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ตำรวจสามารถสืบสวนจนตามไปจับกลุ่มผู้ต้องหาที่ร่วมขบวนการเดียวกันได้อีกสองคน
ผู้ต้องหาทั้งสองคนเป็นเพียงลูกมือของเปรี้ยว
แล้วก็ซัดทอดว่าเปรี้ยวนี่แหละเป็นคนดำเนินการทุกอย่าง
ตำรวจก็เลยตามไปจับกลุ่มได้ที่คอนโดนะครับ
วิธีการหลอกก็คือให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีนะฮะ
เขาศึกษามาจากบทเรียนที่เคยถูกหลอกมาก่อน

ก็เลยเอาวิธีการที่เคยถูกหลอกไปหลอกคนอื่นต่อ
เขาเคยถูกหลอกเสียเงินให้กับเพจระดมเงินเล่นแชร์หลายหมื่นบาท

คือเคยโดนหลอกมาก่อนน่าจะเข้าใจนะว่าคนโดนหลอกรู้สึกยังไง
แต่เอาวิธีการที่เคยโดนหลอกไปหลอกคนอื่นเพราะว่ามันหาเงินง่าย
ลองทำบ้างไม่กี่วันได้เงินสามหมื่นแสนนึง
แล้วต่อมาทำยังไงเงินหมดแล้ว
จำใจกลับไปทำงานที่บาเกย่านศรีลม
เพื่อหาเงินเลี้ยงชีพมาจนถึงปัจจุบันแล้วก็ถูกจับกลุ่มได้
ก็คงพูดแบบนี้ว่าคงไม่แปลกคือกรรมมันตามทันแล้วนะฮะคุณผู้ชม